เนี่ยค่ะตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้านะคะ
ก็ต้องบอกว่าสนามบินดอนเมืองนี่เป็นจุดที่เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ
บรรดากลุ่มคนเสื้อแดงที่มาต้อนรับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งสื่อมวลชน
นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็การควบคุมตัวนะครับ ครับ
คุณทักษิณเนี่ยหลังจากที่นั่งเครื่องบินส่วนตัวมาลงที่ เอ็ม เจ็ต
ตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยนะคะพอทุกอย่าง
เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วเนี่ยนะคะก็มีการพาตัวคุณทักษิณ
ขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีดำป้ายทะเบียน
จำแนกรถที่ใช้ในขบวนเนี่ยมีสิบสี่คันนะคะ
แล้วก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์สามคันรถเก๋งตำรวจสามคัน
ฟอร์จูเนอร์สีดำขาวสามคันมีรถตำรวจสีเทาสองคัน
รถตู้ตำรวจสีขาวหนึ่งคันรถพยาบาลหนึ่งคัน
รถกระบะตำรวจปิดท้ายขบวนหนึ่งคัน
ก็ต้องบอกว่าเป็นขบวนยาวเลยแหละนะคะ
ขบวนรถคันแรกเนี่ยจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจขี่นำหน้า
แล้วก็จะเป็นรถเก๋งตำรวจตามด้วยรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจอีกสองคัน
รถเก๋งตำรวจอีกหนึ่งคันรถตำรวจเทาอีกหนึ่งคัน
รถฟอร์จูเนอร์สีดำที่คุณทักษิณนั่งนะคะตามด้วยรถตู้สีขาวหนึ่งคัน
รถตำรวจสีเทาหนึ่งคันฟอร์จูเนอร์สีขาวหนึ่งคันนะคะ
ซึ่งก็จะมีกระบะตำรวจปิดท้ายขบวนอีกแล้วก็จะเป็นขบวนทีมของ สื่อมวลชน ที่จะขับตามเนี่ยค่ะโอเคโอเคโอเคโอเค
ออกจากสนามบินดอนเมืองเนี่ยภาพที่เห็นตรงนี้ก็คือประมาณสิบโมงเช้า
ทางประตูหกของสนามบินแล้วขึ้นโทเวย์
ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผ่านตึกไทยรัฐทีวีด้วยไปลงที่ด่วนดินแดง
แล้วก็ไปลงที่ยมราชนะคะเข้าสนามหลวง
อนุสวรีประชาธิปไตยไปที่ศาลดีกา
ซึ่งก็ไปเพื่อที่จะไปฟังคำตัดสินจากสารดีกา
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการนำตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
โดยใช้เส้นทางอนุสวรีประชาธิปไตย
เข้าถนนหลานหลวงนะคะขึ้นทางด่วนยมราช

ไปขอหมายขังไปรับหมายขังจากศาลดีกา
คดีตัดสินไปหมดแล้ว มีคำตัดสินแล้ว
ก็นี่แหละค่ะขบวนที่คุมตัวของคุณทักษิณเนี่ย
จากสนามบินดอนเมืองไปที่ศาลดีกา
และจากสารดีกาไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ตลอดเส้นทางถ้าเราเห็นก็จะไม่ได้ปิดถนนนะคะ
จะใช้เป็นลักษณะเหมือนเป็นรถนำ
แล้วปิดคือถ้าจะปิดก็ปิดตามแยกต่าง
พอขบวนผ่านไปก็เปิดตามปกติ
รถคันแรกเป็นที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า

ก็ไปอยู่ตรงนั้นกันเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ